เราให้ดูภาพเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วก็ตกอกตกใจ
ที่สพน้ำคูนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ตำรวจนายหนึ่งเนี่ยร่วงลงมาจากหลังคาของสพ.
เดี๋ยวรอดูนะฮะเมื่อวานท่านก็เห็นไปแล้วล่ะ
วันนี้เราไปเจอตัวตำรวจนายนี้แล้ว

ได้คุยได้สอบถามนี่ลงมาแล้ว
เห็นไหม มีรถของเพื่อนเพื่อนตำรวจกำลังเข้ามาที่สถานีพอดี ค่ะ
ก็ลงมาช่วยกันนะครับ คือข้างบนตรงจุดที่ร่วงลงมาเนี่ย
เขาเป็นลักษณะเหมือนกับ กระเบื้องกันศาสตร์ ที่เป็นหลังคานะครับ
เห็นไหมมีเสาตั้งแล้วข้างบนก็เป็นกระเบื้องกันศาสตร์
แล้วก็จะมีพวกป้ายสถานีตำรวจสพน้ำคูมีทงชาติ
ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยความจริงเกิดเหตุตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ ค่ะ
แต่ว่าตำรวจที่บาดเจ็บเนี่ยท่านเพิ่งอาการดีขึ้น
แล้วก็บอกว่าเอามาโพสต์ไว้อยากให้เป็นอุทาหรณ์อะไรพวกนี้ด้วยนะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ย ทงชาติที่มีอยู่ เก้า อันนะ
เพราะว่าเขาติดตั้งไว้ที่ไม้นะครับ ลมพัดแรงนะครับลักษณะฝนจะตกนะฮะ
งต่างต่างเนี่ยล้มไปสองอันค่ะข้างบนเป็นแบบเนี้ยกระเบื้องแบบเนี้ย
พอเห็นว่าล้มไปสองอัน ตำรวจท่านนี้ท่านก็เลยขึ้นไป
แล้วก็เดินไปเพื่อจะไปตั้งทงชาติให้ตั้งตรงเหมือนเดิม
แล้วทีนี้ด้วยความกระบ้งกระเบื้องมันคงรับน้ำหนักไม่ไหว

คือจังหวะลงอะคุณผู้ชมน่าจะเห็นเนาะคือศีรษะ

แล้วข้างล่างนี่บันไดปูนทั้งนั้น
ศีรษะแตกเย็บแปดเข็มนะครับกระดูกซี่โครงเนี่ย ร้าวไปสิบเอ็ดซี่
นะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ อ่าแล้วก็ เนี่ยฮะ ที่ร้าวเนี่ยนะฮะ ซี่โครงซี่ที่สิบเอ็ดที่ร้าวนะ
ศีรษะแตกเย็บแปดเข็ม
ตำรวจที่อยู่ในภาพคือดาบตำรวจวิชยุทธ์ศรีกระจ่าง
พบหมู่งานปราบรามสพวังน้ำคูนะครับ
ผู้ชมครับ หลังเกิดเหตุเพื่อนเพื่อนก็พาส่งโรงพยาบาลแล้วนี่ฮะ
วันนี้เราไปหามาแล้ว ดาบตำรวจวิชยุทธ์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยด้วยนะครับ
ดาบวิชยุทธ์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเก้าพฤษภาคม
ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการอำนวยการ
ปีนขึ้นไปปรับเสาทงชาติและทงสัญลักษณ์ที่ถูกลมพัดเอียงเพื่อให้ดูเรียบร้อย
ระหว่างที่กำลังขึ้นไปอยู่เนี่ยก้าวพลาดข้างบนเป็นกระเบื้อง
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักนะทำให้กระเบื้องหลังคาก็ลื่นด้วย
ก็ก้าวพลาดแล้วก็ล้มพอล้มก็กระแทกกระเบื้องหลังคากระเบื้องหลังคาแตก
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นก็คือร่วงทะลุลงมาเลยฮะ
จนตกลงมาที่บันไดข้างล่าง โอ้โห นะ หลังจากเกิดเหตุนะครับสิบเก้าพฤษภาคม
ดาบตำรวจวิชยุทธ์ก็ได้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
มีภรรยาคอยดูแลให้อยู่นะครับแต่ว่ายังต้องไปทำกายภาพบำบัดอยู่
โดยบอกว่าช่วงนั้นนะ ดาบวิชยุทธ์บอกว่าเชื่อไหมคุณรัชพร
จำอะไรไม่ได้เลย จำได้แค่ว่าเนี่ยขึ้นไปปรับธงที่แบบถูกลมพัดแรง โอ้ย
จนแบบเอียงแล้วก็ล้มมาสองทงไปปรับให้ตั้งตรง
แล้วก้าวพลาดลื่นแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย
ก็คือแบล็งไปเลยอะเพราะว่าเนี่ยเพราะจังหวะนี้คือศีรษะกระแทกอะ
พอหายดีแล้วพ้นขีดอันตรายแล้ว
เห็นคลิปวีดีโอจากกล้องวงจรปิดของสพวังน้ำคูเนี่ย ยังตกใจ
ตกใจว่าโอ้โหนี่เราถึงขั้นเอาหัวลงมาเลยเหรอเนี่ย
คือช่วงที่ลงมาเนี่ยหัวลงมาก่อนเลย
โชคดีมากที่ไม่เป็นอันตรายมากมายกว่านี้
ตอนนี้อาการดีขึ้นนะฮะแต่ว่าต้องทำกายภาพบำบัดต่อนะครับ
แต่ว่าอีกสักสองสามครั้งทำกายภาพบำบัดก็น่าจะหายดี
เพื่อจะเตือนใจทุกคนว่าอย่าประมาท

เห็นไหมเนี่ยร่วงพลุบลงมาเลย
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเห็นแล้วแชร์กันมากขนาดนี้
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้ผู้บังคับบัญชาอะไรเดือดร้อนด้วย

เดี๋ยวจะหาว่าผู้บังคับบัญชาไม่ได้สนใจเอาใจใส่
ยืนยันว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยภูมิกับการของสพวังน้ำคู

ขึ้นไปเองอยากไปปรับทงอะไรพวกนี้เอง
แล้วก็ลื่นแล้วก็พลาดแล้วก็ร่วงลงมา
ก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะจำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยพระเอกเห็นที่ว่านะก็นั่นแหละต้องนั่นแหละที่ว่ามีเครื่องพยุงหลังนั่นแหละแต่เราก็ต้องกายภาพบำบัด
ช่วยตัวเองด้วยที่หมอเขาแนะนำครับพรุ่งนี้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลน้องจบนะ ก็อย่างที่ดาบวิชยุทธบอกฮะ โชคดีมากฮะเพราะว่า
จังหวะศีรษะลงมาแล้วก็เหมือนกับ
จังหวะนั้นถ้าดูจากภาพเนี่ยท่านจะงองอคอนิดนึงนะ
ก็เลยลงโดนไปสักหลังซะเป็นส่วนใหญ่

น่ากลัวจริงแล้วไหนจะองศาไหนจะมุมที่ตกลงมาอีกอะ

อ่าพันธุรกิจเอกสุมิตรมั่นเมือง
วันนี้ก็ไปเยี่ยมดาบตำรวจวิชยุทธ์นะครับที่บ้านพัก
สพวังน้ำคูนะฮะทางผู้
บัญชานะครับ ที่จังหวัดนะฮะก็มาเยี่ยมนะครับมาสอบถามอาการ ก็ทำให้ทราบว่าอาการก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มจะมาปฏิบัติ
หน้าที่ที่สพวังน้ำคูได้แล้วแต่

ช่วงนี้อย่าเพิ่งทำงานหนักให้ดูแลช่วยเหลือเรื่องเอกสารงานธุรการอะไรไปก่อนกันแล้วกัน